กลับมากับเบรกสุดท้ายต้องขอยกให้เป็นร้านน้องเล็กสำหรับวงวานร้านน้องใหม่แห่งย่านอารี
คอนเซ็ปต์มาจากร้านดอกไม้ชื่อดังจึงเกิดเป็นร้านอาหารอิตาเลียน

ชมกันค่ะ สวัสดีคร บคุณขวัญนะครสวัสัดีค่ะ
เข้ามานี่ต้องถามก่อนเลยว่าตกลงเนี่ยมันเป็นร้านดอกไม้หรือว่าร้านอาหารกันแน่

รวมถึงเราจะมีดอกกุหลาบที่สามารถเก็บไว้ได้ ห้า ปีด้วยค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบลูกค้าที่มาสั่งจองดอกไม้หรือว่าบางคนที่แบบมาสั่งให้แฟน
เขาต้องแบบบางท่านเนี่ยนอกจากที่ว่าจะสั่งออนไลน์แล้วจะมีบางท่านที่เขาเดินทางมาสั่งที่ร้าน
แล้วช่อหนึ่งเวลาทำเนี่ยด้วยความที่ว่าดอกไม้เราค่อนข้างจะประณีต
ดังนั้นมันจะกินเวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงสำหรับ หนึ่ง ช่อ

เราก็เลยมีความคิดว่าเออหรือว่าเราเปิดเป็นร้านคาเฟ่ที่ในคอนเซปต์ดอกไม้ดีไหม

มีคนมาสั่งดอกไม้มากกว่าอาหารหรือว่าสั่งอาหารมากกว่าดอกไม้
คือสำหรับช่วงนี้ยังเป็นดอกไม้อยู่ ค่ะ เออ

แต่ว่าต้องบอกว่าผลตอบรับของลูกค้าค่อนข้างดีนะคะ

ทีนี้ดอกไม้ที่ว่ามีความปรานีตในการทำ
มีความพิเศษมากถึงทำให้คนมารอได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย

มาดูดอกไม้กันดีกว่าดอกไม้ที่ว่าก็คือดอกกุหลาบนี่แหละ

ทั้งหมดที่เราโชว์อยู่ตรงนี้ค่ะเป็นดอกกุหลาบจริงทั้งหมดเลยค่ะ

ใช่ค่ะเป็นของจริงอันนี้เก็บไปได้ห้าปีค่ะ

เพื่อที่ทำให้เก็บไว้ได้นานขึ้น
เป็นดอกไม้ที่เราดึงเอาความชื้นของเขาเนี่ยเรียกง่าย
ใช่ค่ะสำหรับดอกที่เป็นดอกกุหลาบสีขาวและสีแดงตรงนี้ค่ะ
จะอยู่ได้ห้าปีแต่สำหรับดอกที่เป็นกุหลาบสีทองตรงนี้ค่ะ
เอาไปจุ่มทองเนี่ยนะแล้วก็กลายมาเป็นดอกกุหลาบทองคำเนี่ยนะ แล้วข้างในก็ยังเป็นดอกจริงๆอยู่ด้วย ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผ่าตรงกลางออกมาจะเป็นดอกกุหลาบจริงไหมคะ?

แล้วอย่างความพิเศษอื่นที่บอกว่ามีการยิงลายเซ็นหรือยิงคำสวยงามต่าง
จะทำได้เฉพาะดอกกุหลาบสดค่ะ แต่ว่าที่ร้านนะคะเราจะสามารถสกรีนเป็นข้อความ

นี่คือความพิเศษนะครับของทางดอกไม้
ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย

เก็บไว้ได้ห้าปีเฉลี่ยก็ปีละประมาณ ปีละพันเดียวเองใช่ไหม

แล้วก็มีกลีบที่ร่วงโรยที่สวยงามกว่า
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นตัวที่เป็นชุบ
อันนี้เป็นทองคำด้วยความที่ว่ามันเป็นทองคำแท้

ตัวนี้จะอยู่ที่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท

ใช่ เราเป็นเฉลี่ยให้ลูกค้าแล้วอะค่ะ

แต่ว่าสำหรับตัวนี้ค่ะจะ popular มาก
สำหรับใครที่ต้องการขอสาวแต่งงานค่ะ
อันนี้จะเป็นคล้ายกับเป็นสปีกเกอร์ค่ะ
แต่ว่ามีคนที่เขาแบบอัดเป็นข้อความ

สำหรับดอกไม้ดอกหนึ่งที่เราสามารถนำเทคโนโลยี
ขึ้น แล้วก็เพิ่มลูกเล่นไปนะฮะอยากรู้ถึงความมหัศจรรย์กับอาหารที่เอาดอกไม้มาเกี่ยวข้องแล้วว่าจะเป็นยังไง นะครับ ไปลองเลยครับ ค่ะ เขาว่ากันว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้จะดูสวย
ดู soft ลงทันทีเมื่อมีดอกไม้อยู่ใกล้ๆ
แต่ที่นี่เขาให้มากกว่านั้นค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าดียังไง เบอร์ไหนต้องไปดูค่ะ

สำหรับตัวแรกนะคะจะเป็นเมนูขายดีของร้านเราเลยค่ะ
ส่วนจานที่สองอันนี้ค่ะจะเป็น signature ของที่ร้านค่ะ
ในที่นี้ก็คือแบบลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าแบบมันไม่เข้ากันแต่จริงมันคือลงตัวมากอะค่ะ

ใช่ค่ะเราก็จะใช้เครื่องแกงแบบไทยไทยเลยค่ะ

แล้วก็เราจะมีท็อปปิ้งเป็นดอกไม้

ก็คือในเมนูอาหารทุกจานจะมีส่วนประกอบของดอกไม้เนี่ยผสมผสานไปด้วย
ไม่ใช่ตกแต่งก็จะเป็นรสชาติค่ะ

ตัวนี้ก็จะใส่กลีบดอกไม้ลงไปด้วยซึ่งสามารถรับประทานได้เลย

ซึ่งตามสายพันธุ์แล้วนะคะเป็นดอกไม้โบราณของประเทศอังกฤษ ที่เจริญเติบโตและผลิดอกในฤดูหนาวเท่านั้น
สีของดอกมีหลายสีเช่นสีม่วงสีน้ำเงินและสีเหลืองที่ดูแล้วมีความหวานปนความสดใสน่ามอง
อันนี้เราก็คือต้องตีไข่แดงให้แตกก่อนแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ

สำหรับคาโบนาร่าจานนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องลองทานซิเอ๊ะเจ้าตัวดอกไม้นี่มันมีมีกลิ่นมีรสชาติไหมครับ
รสชาติจะเหมือนทานผักอย่างหนึ่งเลยอะ ค่ะ แต่ว่ามันเป็นของเรื่องของสถานที่ปลูกอะค่ะเพราะว่าเราต้องหาดอกไม้ที่สามารถทานได้จริงๆและปลูกแบบออร์แกนิกด้วยค่ะ อ่า ฮะ อืมอืม
ชาติของคาโบร่าแบบเข้มข้นมันนะครับผม เป็นแบบมีความหอมของชีสนะครับ ค่ะ
แล้วก็ไข่ที่ผสมผสานคลุกเขาลงไปเนี่ยมันก็ทำให้มีความมันและเข้มข้นขึ้นนะครับผม
คาโบนาร่าจานนี้นะครับผมอ้ำแบบไทยไทยกันบ้างดีกว่าเนอะไทยไทยนี่
สปาเกตตี้พริกแกง นี่นะครับผม ดูจากสีสันแล้วรสชาติน่าจะจัดจ้านพอตัวเลยล่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราจะโรยชีสเพื่อให้ตัดรสชาติไทยให้มันมีความกลมกล่อมมากขึ้นด้วยค่ะ อื
จะเป็นฟิวชั่นกับอิตาเลียนนะคะ
แบบสองน้ำหรือสองครั้งเนี่ยมันทำให้เส้นมันมีความหนุบ
มีความเหนียวกว่าปกติเนอะ คือเหมือนกับเราจะลวกรอบแรกให้เส้นมันมี
แบบลักษณะเป็นอันเดนเต้อะค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ อืม
เส้นมันเซ็ตตัวกับน้ำก่อนอืมแล้วเรามาลวกอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะให้เส้นมันสะดุ้งน้ำอะค่ะแล้วเวลาไปผัดเนี่ย
จะทำให้เส้นอมซอสได้ดีขึ้น โอ้นี่เป็นเทคนิคเล็กน้อยเลยนะ
ที่สำคัญเนี่ยบอกว่าผัดพริกแกงนี้รสชาติแบบอื้อหือ
ไทยไทยแบบจัดจ้านเลยล่ะรับรองว่าถูกปากคนไทยแน่นอนนะครับผม
ก็ชอบนะคะ กินได้เหรอเผ็ดนะเนี่ย
ก็เขาขอเพิ่มชีสอ๋อเพิ่มชีสอ๋อชีสมันช่วยตัดรสเผ็ดตรงนี้ได้
เพราะความเค็มของชีสมันช่วยได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ
คือเครื่องดื่มของทางร้านวันนี้มีเครื่องดื่มอะไรบ้างครับ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะเป็นอิตาเลียนโซดาค่ะ
ซึ่งเป็นรสชาติของดอกไม้ทั้งหมด ค่ะตัวแรกจะเป็นอันนี้จะเป็น เหรอ
ดอกอัญชันแล้วก็ elderflower ผสมกับมะนาวค่ะ
แล้วอันนี้ถ้าพี่น็อตเทลงไปอะค่ะตัวน้ำจะเปลี่ยนสี อันนี้คืออะไร
เป็นโซดาค่ะ ค่ะ โซดาเฉยเฉยเนอะ ใส่ลงไปปุ๊บ นี่ค่ะน้ำจะค่อยๆเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเข้มเป็นสีม่วง โอ้
ก็เหมือนแบบที่เราทานอัญชันมะนาวมันก็จะเปลี่ยนสีของมันถูกไหม่ ใชค่ะแต่ว่าจะพิเศษตรงที่ว่าตัวน้ำของเราเองอะค่ะ
เราจะใส่ตัวน้ำของดอก elderflower เข้าไปเพื่อตัดรสเปรี้ยวของมะนาว
แล้วข้างบนนี้ก็เป็นไอติม ใช่ค่ะเป็นไอศครีมค่ะ เออชื่นใจนะ
มีความหอมเบาๆนะมีกลิ่นดอกไม้อบอวนนิดนิดนะครับ ใช่ค่ะเป็นกลิ่นดอกเอ่อ elderflower ค่ะ
เพราะว่าตัวดอกอัญชันจะไม่มีกลิ่น จะเป็นดอกไม้เหมือนดอกดอกไม้ป่า อ่าหน้าตาเป็นไงเรื่อง
เป็นดอกเล็กๆๆๆคล้ายๆกับลิลลี่ป่าอย่างนั้นนะคะ
อันนี้แหละครับ กลิ่นกุหลาบเลย อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบค่ะ ใช่
อันนี้จะเป็นกลิ่นกุหลาบเลย อันนี้เทลงมา อันนี้ไม่เปลี่ยนสีนะ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนค่ะอันนี้ไม่เปลี่ยนแต่ว่าจะแบบลูกค้าจะชอบเวลาสีที่มัน
เบรนด์เข้าหากัน ค่ะพี่น็อตลองลองชิม ชิมอันนี้จะมีความเป็นอืม ได้ครับผม
กุหลาบมาก ๆ เลยตรงกับคอนเซ็ปต์ของคาเฟ่ลาโรเซ่ค่ะ
จากเมนูเหล่านี้แล้วมีเมนูอะไรอีกทางร้าน
ทางร้านเราจะมีอีกหลายเมนูเลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับดอกไม้ทุกเมนูเลยค่ะ อืม
จะมีในส่วนของ waffle pulled pork Thai style ซึ่งจะแบบบางคนจะรู้สึกว่าเข้ากันไหม

ต้องมาลองเองนะว่าดอกไม้กับเมนูอาหารเนี่ยจะผสมผสานออกมาได้ลงตัวอย่างไร
ค่ะ รวมถึงเมนูเส้นเองค่ะ นอกจาก สอง เมนูแล้วเนี่ยเรายังมีเมนูอื่นๆอีกด้วยค่ะ
อยู่ติดกับแบงค์ออมสินสำนักงานใหญ่สะพานควายค่ะ
ก็สะดวกอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
ขึ้นมาทางแบงก์ออมสินสำนักงานใหญ่เลยค่ะ
ครับผมสมมุติคนขับรถมาจอดรถได้ที่ไหนบ้าง
ก็สามารถจอดรถได้ที่ซอยเลยจากแบงก์ออมสินไปนิดนึงอะค่ะ
จะมีซอยที่อยู่ข้างๆ

มาแล้วสะดวกสบายมาไม่ลำบากเลยนะ

สำหรับร้านนะคะ เปิดเวลา สิบเอ็ด โมงค่ะ ปิด สี่ ทุ่ม
ที่ผสมผสานดอกไม้ลงไปด้วยนะฮะ

ไม่ผิดหวังเลยจริงๆสำหรับการเดินทางมาอัปเดตร้านใหม่ในย่านอารีแห่งนี้
เพราะถึงแม้ว่าร้านจะไม่เก่าประสบการณ์
แต่ก็กล้าเสนอสิ่งใหม่เพื่อสร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง

ส่วนเล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์หน้าขอยกให้เป็นเทปพิเศษ

ด้วยการชวนคุณแม่ไปทานหมี่น้ำปาร์คในเลิศ
เมนูเส้นสูตรเก่าแก่ร้อยปี
ต่อด้วยผัดไทยปูยักษ์ที่บิ๊บกรูมองยังแนะนำให้ไปทาน
มันเป็น รสชาติที่ผสมผสานหลายอย่างนะครับ
ทั้งความหอมแล้วก็ความหวานในตัว
ใช่แล้วก็ปิดท้ายด้วยเปรี้ยวจากมะนาวที่บีบลงไป ใช่
พี่ร้านนี้หรือเปล่าร้านสีฟ้าฟ้าตามในไกด์
ใช่เลยตรงตามรูปเป๊ะเลย
รสชาติน้ำซอสเขาเข้มข้นมากเลยนะคะเนี่ย
ผัดไทยต้องหวานนำเพราะว่าหวานเขาได้มาจากซอสมะขาม

ครับผม การที่ได้ตับหมูแบบนี้กรอบ
ปูเนี่ยต้องเอามาผ่านน้ำสามชั่วโมงคือปล่อยน้ำไหล
ชิ้นไปให้หนู สิบเอ็ด สิงหาคมนี้มาบอกรักแม่ผ่านเมนูเส้นไปด้วยกันนะคะ